ไปดูการปรับตัวของชาวสวนทุเรียนกันหน่อยนะฮะเดี๋ยวนี้เขาขายออนไลน์กันแล้วครับ
ไม่ต้องมีหน้าร้านไม่ต้องผ่านพ่อค้าคนกลางได้แบบเต็ม
ใครสั่งมาส่งเคอรี่ไปเลย เออได้ราคาดีด้วยนะฮะ โอ้อยากกินทุเรียน
นางอัญชนาตราโชเป็นรองเลขาธิการสำนักงานเศรษฐกิจการเก
เนี่ยเขาแห่ไปขายทุเรียนแบบออนไลน์นะขายผ่านทางเฟซบุ๊กก็ดี
ขายผ่านทางไลน์ก็ดีทำมากขึ้นนะมีการรับประกันคุณภาพ
แล้วก็มีการบริการจัดส่งผ่านบริษัทปรายศนีย์ไทยแล้วก็เคอรี่กันด้วย
ก็ทำให้เกษตรกรนั้นได้รับราคาจำหน่าย

ถ้าขายแบบยกกล่องตามน้ำหนักก็สามารถค้าเกรดได้

รวมไปถึงขายแบบเหมาต้นทุเรียน

ได้ไปทุกลูกเลยเป็นต้น
บอกว่าข้อมูลของการลงพื้นที่ไปสำรวจที่จังหวัดจันทบุรีระยองแล้วก็ตราด
ระหว่าง ยี่สิบห้าถึงยี่สิบเก้า มีนาคมเนี่ยนะครับ
พบว่าผลผลิตของทุเรียนที่มีคุณภาพส่วนใหญ่
เกษตรกรจะจำหน่ายแบบเหมาสวนให้กับล้ง
และเลือกจำหน่ายทุเรียนแก่ลงที่ให้ราคาที่ดีกว่า

ซึ่งตอนนี้ก็มีความต้องการทุเรียนของไทยสูงอย่างต่อเนื่องครับ
โดยผู้ประกอบการโรงคัดบรรจุทุเรียนนั้น
ก็เปิดทำการรับซื้อทุเรียนตั้งแต่ช่วงกลางเดือนมีนาคมที่ผ่านมานะครับ
สำหรับเกรดพรีเมียมก็ส่งห้างสรรพสินค้าในประเทศ
ในขณะที่เกรดพรีเมียมกิโลกรัมละ หนึ่งร้อยสามสิบห้าถึงหนึ่งร้อยสี่สิบ บาท

ซึ่งส่วนใหญ่จะกระจายอยู่ตามตลาดในประเทศกิโลกรัมละ แปดสิบห้า บาทนะครับ
สำนักงานเศรษฐกิจการเกษตรเชื่อว่า

จากว่ามีระบบที่เข้มแข็งในการรับรองคุณภาพ
ซึ่งทำให้ราคาก็ได้สูงกว่าตลาดทั่วไป
หากเกษตรกรที่มีห้องเย็นในการแปรรูปเป็นทุเรียนแช่แข็ง
แล้วก็แก่เปลือกส่งออกตลาดต่างประเทศ
เช่นจีนอเมริกาก็ได้ราคาสูงขึ้นอีกกิโลกรัมละ ห้าสิบถึงหกสิบ บาทด้วยนะครับ
อันนี้ก็เป็นเรื่องของทุเรียนนะครับ
เป็นผลไม้ที่แบบเป็นท็อปของโลกเลยก็ว่าได้